ยังอยู่บนท้องถนนนะคะกับเหตุระทึกนี้ที่จังหวัดยะโสธรค่ะ
มีหนุ่มคนนึงค่ะเขามีอาการเป็นโรคลมชัก
แล้วจู่ว่านั่งซ้อนรถอยู่ดีเกิดอาการลมชักขึ้นมา
ก็เลยล้มขึ้นมาค่ะแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปไปชมกันค่ะ
โอ้ยน่ากลัวคุณชิสา
ตกรถลงไปนอนกับพื้นอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ชัดเจนนะคะ
จับภาพมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่มีผู้หญิงเป็นคนขับ

ขณะที่วิ่งไปตามถนนเนี่ยจู่เนี่ยตามลูกศรสีเขียวเลยค่ะ
ผู้ชายคนซ้อนท้ายเนี่ยมีอาการลมชักแล้วก็พลัดตกลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์
อืมได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
คนที่เขาเป็นคนขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็วิ่งลงมาช่วย
แล้วโชคดีนะก็คือที่รถกระบะที่วิ่งตามมาเนี่ย
ทีนี้ไปสอบถามคุณทองศูนย์โพคำอายุสี่สิบแปดปีซึ่งเป็นแม่ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
บอกว่าผู้บาดเจ็บเป็นลูกชายของเธอ
ก่อนวันเกิดเหตุลูกชายมีอาการลมชักค่ะ
ก็เลยประสานส่งตัวจะไปที่โรงพยาบาล
ซึ่งแพทย์บอกว่าให้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสักคืนนึง
จนกระทั่งผ่านไปช่วงเย็นคุณหมอบอกเอากลับบ้านได้แล้ว
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนเพื่อกลับบ้าน
ก็นึกว่าโอเคปกติแล้วแต่ระหว่างขากลับนั่นแหละคุณผู้ชม
มีอาการกำเริบขึ้นมาพอเป็นลมชักแล้วอะค่ะ
คือเขาก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคนซ้อนด้วยค่ะ
คนขับขี่เขาก็ไม่ทราบก็เลยขับไปอย่างที่ไม่รู้อะไรเลยว่าคนข้างหลังเนี่ยไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายก็ร่วงพลัดตกจากมอเตอร์ไซค์
ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างอาการของเขาเนี่ยคุณแม่บอกปลอดภัยแล้วนะ
แต่ยังไงก็ตามค่ะก็ต้องฝากเตือนทุกคนด้วยโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ
ดูแลเช็คสมรรถนะร่างกายเช็คสุขภาพของตัวเอง
ถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยมีอาการเสี่ยงอะไรก็ต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ